สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกันแล้ววันจันทร์แบบนี้ ค่ะ
แล้วเหรอนั่นหมายความว่าวันนี้เงินกำลังจะหมุนมากำลังจะหมุนมาแล้วก็หมุนไป
เออ ทานโทษนะคะนี่เงินเดือนหรือเงินทอนคะ
อุ้ยเจ็บปวดใจ
แซวเล่นขำคุณผู้ชมไม่อยากให้เครียดนะแน่นอนล่ะ
เราเป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมมันก็ต้องมีเข้ามาแล้วมันก็มีหมุนไป
ไปตามวารกรรมเป็นไปตามหน้าที่ของแต่ละคน
ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่ามันผ่านวันที่สามสิบเจอสามสิบเอ็ดเดี๋ยวหนึ่งไง
วันที่หนึ่งเราก็มารอลุ้นกันใหม่สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ก็ชอบอยู่หรอกแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นขาเข้าหรือขาออกนะคะ
ค่ะวันที่หนึ่งอะค่ะ เออ

ลงทุนไปแล้วไม่ได้กลับไปไกลเลย

แต่มาเช็คเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนดีกว่า
เรื่องนั้นก็ปล่อยไปเอาเรื่องสภาพอากาศใกล้ตัวดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะผ่านมาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะผ่านไปอีกเช่นเดียวกันนะคะ
คือเช้ามาในช่วงประมาณตีห้าหลายคนจะได้สัมผัสอากาศ สิบเก้า องศาเซลเซียส
นี่ดิฉันกลับบ้านมาที่อุบล

สิบสี่ สิบสี่องศาเซลเซียสค่ะ สิบสี่เหรอที่อุบล
แต่ใครหลายคนบอกว่าเขาจะอยู่กับเรานานหรือเปล่า

อะเนี่ยอุ้ยลม แรงด้วยนะคะ ยังไงล่ะ

ใช่ คือถ้าหนาวหรือว่าเย็นแล้วบวกลมเข้าไปอีก
มันจะยิ่งรู้สึกหนาวรู้สึกเย็นมากกว่าเดิมนะคะ
เอาเป็นว่ากรมอุตุนิยมเขาบอกว่า
กรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่า
ความหนาวจะยังคงอยู่กับเรา
แต่เน้นแบบนี้นะคะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
จะอยู่ไปได้ยาวจนถึงประมาณกลางเดือนหน้า
กลางเดือนหน้านะแต่ว่า ภาคอื่นๆก็อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย สอง ถึงสาม องศาเซลเซียสอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เอาแต่มาดูเรื่องของวันนี้กันก่อนค่ะ ค่ะ อืมเออๆๆๆ
ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาค่ะต่ำสุดอยู่ที่
เอา๑๑๕เลยเหรอเอามาดูยอดดอยกันหน่อยมีน้ำค้างแข็งด้วย
อุณหภูมิ หนึ่งถึงสิบ องศาเซลเซียส อุ้ย ยืนตัวแข็งเลยนะ ไม่ต้องขยับเลย
ภาคอีสานค่ะไม่ต่างกัน แปดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส โอ้โหเลขหลักเดียว
ยอดดอยยอดภูนะ ห้าถึงสิบเอ็ด ค่ะ โอ้
ภาคกลางอุณหภูมิสูงขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังคงเย็นสบายไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ
องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑลอากาศเย็นและมีลมแรงค่ะ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ
แต่อุณหภูมิเนี่ยเขาจะเปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือ
สุขภาพ อ๋อใช่ เสื้อหนาว เอาออกมาใช้ได้แล้วนะ ใช่
เพราะว่าสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าหากร่างกายของเราเนี่ยมันมีความหนาวเย็นมากเกินไปเอาละปอดบวมแล้ว
บางคนเป็นภูมิแพ้แล้วยิ่งเด็กหรือว่าผู้สูงอายุนี่ก็เสี่ยงป่วยได้ง่าย
เราเช็คแต่สภาพอากาศทั่วประเทศไทยถ้าเอาเอาแค่เฉพาะที่เราจัดรายการอยู่
ก็คือ เป็นยังไงเป็นยังไง จตุจักรจตุจักร เออเป็นยังไงเป็นยังไงเขาบอกว่าตอนนี้ยี่สิบเจ็ดเลยนะยี่สิบเจ็ดองศารวมๆแล้วนะแต่ถ้าต่ำสุดก็สิบเก้าได้
เออก็หนาวอะ ไม่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หนาวอยู่นะสิบเก้านะ สิบเก้านะ ค่ะเออ โอ้โอ้ สิบเก้าหมายถึงอุณหภูมิข้างนอก
ในสตูเนี่ยหนาวนะ เขาเขาก็กลัวเราจะไม่สด
ไม่ใช่ศพค่ะโทษค่ะแบบให้เย็นนิดนึงให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ
ภาคกลางกับภาคตะวันออกอุณหภูมิอาจจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ
ใช้คำว่าเย็นเฉพาะช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าเท่านั้น
หลังจากนั้นช่วงสายจนถึงช่วงบ่ายอากาศจะร้อนได้
ว่าประชาชนที่ดูอยู่คุณส่งข้อความไลน์มาคุยกับเรา
ถ้าใครต่ำสุดคุณชนะจะให้ ให้
ให้ให้กำลังใจครับ
งานนี้ดิฉันบอกเลยว่าคุณต้องให้กำลังใจ
ยังไงให้กำลังใจทุกฝ่ายเพราะมันเป็นเรื่องราววิวาดกันระหว่าง
ผัวเมียและบุคคลที่สาม

เมียคนนี้ไปเจอผัวพากิ๊กไปเที่ยว

งานนี้ต้องให้กำลังใจใครไปดูกันหน่อยค่ะ
รถหนู มันเอารถหนูไป พี่แต่พอพี่แต่พอพี่แต่พอ พี่แต่พอ ไม่ พอพอ พี่อ้อนหยุด หยุดหยุดหยุดหยุด อย่า หยุด
พี่แต่พอ

ไป ดับเครื่อง หยุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ใครถือกุญแจคนนึง ตายตายมึงคนเดียว

พี่

ก็คือผัวนี่นะคะลงจากรถมา
คว้าเอาตัวสามีที่เกาะอยู่กระโปรงรถเอาเวียงลงไปที่พื้น

เล่าให้ฟังเป็นเรื่องเป็นราวแล้วกันนะคะดูคลิปประกอบกันไปเหตุการณ์
เกิดขึ้นที่บริเวณตลาดริมแม่น้ำปิงเขตเทศบาลเมืองตาก

หรือเป็นคราวเคราะห์ของผัวก็ว่าได้

แต่ดันไปบังเอิญกับเมีย
เมียเนี่ยไปทำบุญเก้าวัดกับเพื่อน

ไปต่างจังหวัดผัวก็ไปอีกที่นึง
แต่สุดท้ายมาเจอกันในจังหวัดเดียวกัน

ที่เป็นอานิสงฆ์ของการทำบุญเลย

ภรรยาไม่ยอมหรอกดูท่าทาง

ริมน้ำปิงค่ะเธอก็มาเจอ

บอกว่าคันนี้มันคุ้นเหมือนรถที่ซื้อ
ให้สามีก็เลยเดินไปดูใกล้

รถสามีเลยใช่เลยแหละใช่เลยนะคะ

สามีพาผู้หญิงมานั่งกินสเต็ก
อยู่ที่ร้านแห่งหนึ่ง
คือเธอช้ำใจเธอพูดอย่างนี้นะ

เธอซื้อให้สามีไง
แล้วพาผู้หญิงอื่นมานั่งรถ

เจ็บใจใช่ไหม เออยอมไม่ได้ก็เลย
เปิดศึกทะเลาะวิวาทกันขึ้นมาทีนี้ฝ่ายชายเห็นแบบนั้นก็เลยพากิ๊กหนีขึ้นรถ
แล้วกำลังจะออกตัวรถกำลังสตาร์ทไปแต่ฝ่ายหญิงฝ่ายเมียหลวงเนี่ย
กระโดดเกาะขึ้นหน้ารถเลยค่ะตามที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปตอนต้นเนี่ยนะคะ
แล้วฝ่ายชายไม่รู้จะยังไงก็เลยเร่งเครื่องอย่างแรง
แต่เธอก็ยิ่งเกาะแน่นกว่าเดิมอะนะคะเกาะไปเกาะมานะคะสุดท้ายเนี่ยมีพลเมืองดีมาค่ะมาช่วยนะคะ
หลายคนเลยแหละ เพราะเห็นท่าไม่ดีแล้วไง ช่วยแยกนะคะ ค่ะ

ไม่มีใครไปช่วยเธอเพราะเธอเกาะแน่นเลย

สามีเนี่ยฝ่ายชายก็เลยลงมาคว้าตัวเนี่ย

จนกระทั่งล้มลงไปที่พื้นหัวเนี่ย
ไปอยู่ใต้รถกระบะคันสีขาวเลย

คือแล้วสามีทำกับภรรยาตัวเองที่จดทะเบียนถูกต้องมันน่าเจ็บใจ
ทางนักข่าวมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณกระแตผู้หญิงที่เป็นเมียหลวงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เธอเล่าให้ฟังว่าตัวเธอเป็นคนนครสวรรค์หกปีก่อนเนี่ยตั้งรกรากทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่น
แล้วได้รู้จักกับผู้ชายซึ่งก็อายุน้อยกว่านะไม่เป็นไรเรื่องของความรักนะคะ
รักกันตกลงปวงใจจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็เธอไปทำงานที่ญี่ปุ่น ครับ
จนกระทั่งสามปีก่อนนะคะฝ่ายสามีเนี่ยฝ่ายผู้ชายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย
แต่ว่าไม่ได้ทำงานอะไร ตัวเธอเองก็ไม่ว่ากันส่งเงินมาให้ใช้อย่างน้อยในวันละพัน เยอะนะ อืม เออ
ต่อรักกันเป็นอย่างนี้ต่อรักกันดีนะแต่ว่าระหว่างที่เธอทำงานอยู่ญี่ปุ่น
เธอบอกว่าได้ข่าวว่าสามีนี่ออกนอกลู่ลอกทางบ่อยพอจับได้สามีก็ขอโทษ
เธอก็เอาล่ะให้อภัยแต่เป็นแบบนี้มาเรื่อยจนกระทั่งปลายปีที่แล้วค่ะ
สามีเงียบหายไปเลย ได้อะ ติดต่อไม่ได้ อยู่ก็หายไลน์ไม่ตอบ
เธอแปลกแล้วผิดปกติแล้ว เลยบินกลับมาบินกลับมาที่ไทยมาสืบว่าสามีหายไปไหน มันก็แปลกแล้วนะเนี่ย
จนกระทั่งมาเจอว่าสามีอยู่กับผู้หญิงอื่นคนนี้ ด้วยความโมโหเนี่ยค่ะเธอก็กระโดดเกาะรถเลยนะคะ
คิดว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะตอนแรกกะแค่จะเถียงกันเฉย
เธอก็กล้าหารมากนะเอาจริงอันตรายและเสี่ยงชีวิตเหมือนกัน
ใช่ก็ไม่แนะนำให้ทำขนาดนี้นะไม่ว่าจะโมโหอะไรขนาดนั้นมันเสี่ยงต่อชีวิต
เขาเข้าใจเธอนะคุณชนะว่าเธอก็ต้องโมโหมากเขาก็ต้องการที่จะหยุดรถคัน
เห็นไหมทั้งทุบทั้งดึงทั้งเกาะ แต่ฝ่ายชายก็เหมือนจะพยายามหนีอะแต่สุดท้ายนะคะก็ลงมาจากรถ
แล้วเหตุผลที่เธอบอกว่าจะเอาเรื่องที่ให้ถึงที่สุดก็เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยลงมากระชากตัวเธอ
แล้วก็ทำให้เธอล้มลงไปรู้สึกมันรุนแรงเกินไป
ถ้าตามภาพที่เห็นมันก็ดูรุนแรงจริงอะนะแต่เห็นบอกว่าไม่จบในช่วงเวลาที่ชุลมุนแบบนั้น
เหมือนกับว่าคนที่เขาเป็นพลเมืองดีนะเขาก็พยายามจะช่วยใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่าเหตุมันชุนละมุน
ดูเหมือนตัวผู้ชายตัวสามีไปมีเรื่องชกต่อยกับพลเมืองดีที่เขามาช่วย
เอาต้องแยกประเด็นแล้วล่ะในเมื่อมีความรุนแรงเกิดขึ้นในอีกเหตุหนึ่งนะ
แล้วก็พาคุณกะแตเมียหลวงเนี่ยไปโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าเธอก็ได้รับบาดเจ็บที่แขน

ตอนนี้พี่ติคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราไปสอบถามความรู้สึกของคุณกระแต
รู้สึกยังไงแล้วบ้างคุณกะแตบอกหมดแล้วความรักที่มีต่อสามี

ยังไม่คิดจะหย่า ยังผูกพันอยู่ยังทำใจที่จะจากลากันไม่ได้ แต่ทางครอบครัวบอกไม่อยากให้เจ็บปวดไปกว่านี้อยากให้เลิกอยากให้ เลิกขาดจากผู้ชายคนนี้ดีกว่า นะคะก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจ ให้กำลังใจทุกฝ่ายแหละ นะ อ้าว โอ้ อืมเนาะ จริง
เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนต้องมีเหตุผลของตัวเองแต่ถูกผิดเราก็ว่ากันไปตามเหตุการณ์แล้วกัน

ถ้าไม่รักกันแล้วมันก็ต้องจบที่สวยอะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะ คะ เออเป็นกำลัง ใจให้นะแต่ถ้ามาถามเราบอกว่าให้เลิกหรือให้คบต่อเราก็ไม่กล้าบอกหรอก อืมเดี๋ยวกลับ ไปกินอาหารเม็ดกันอีก เออ เออเออก็เรามันคนนอก บอกไม่ ได้อะ ก็แล้วแต่เห ตุผลของใครแล้วแต่ เหตุผลของใครแต่ละ คนก็ ตัดสินใจ ใช่ไหมล่ะ มันถึงมันจะดีมี ไฟเบอร์ก็ไม่กล้ากินบ่อยหรอก พอดีถ่ายดีอยู่แล้ว ค่ะ ไม่ต้องการ ไฟเบอร์เพิ่ม เออ เรื่อง ผัวเมียเมีย เออ เออเออ จ้ะ
ยังไม่จบครั้งนี้มาดูเห็นใจคุณผัวบ้างเพราะว่าฝ่ายผัวเขาบอกอย่างนี้บอกว่าเมียหนีตามเพื่อนไป แต่ต้องรอฟังนะว่าเมียเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแต่ด้วย
ความที่ว่ามันมีภาพภาพหนึ่งตัวคุณผัวเนี่ยหอบลูกขึ้นไปโรงพักกะให้คุณตำรวจช่วยตามเมียให้หน่อย
มันก็เลยเกิดภาพแบบนี้ครับ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ยิ่งน่าเห็นใจนะ แล้วพี่เขานั่งร้องไห้อย่างเงี้ยอยู่กับลูกน้อยน่ะ โอ้โหเนี่ยผู้ใช้งาน TikTok คนหนึ่งนะฮะเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็มาเล่าเรื่องราวพ่อหนุ่มคนนี้ที่เขาบอกว่าเขาช้ำรักเพราะเมียรักหนีไปกับเพื่อนรัก โอ้โห มันเป็นรักที่ซ้ำซ้อนเป็นแค่ะ อืม อืม บบนั้นจริงเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยว ต้องรออีกฝั่งมาพูดด้วยแต่อย่างนี้ฮะตัวผู้ชายคนนี้เขาอะ ไปหาคุณตำรวจเลยนะขึ้นโรงพักไปเพื่อไปแจ้งความ ค่ะ
ไม่ได้จะไปฟ้องแบบว่าให้เรียกค่าเสียหายอะไรหรอกนะเพียงแต่ว่าอยากให้คุณตำรวจช่วยตามเมียรักของผมกลับมาให้หน่อย

ตำรวจเขาก็บอกแบบนี้นะมีเหตุผลของคุณตำรวจด้วยนะบอกว่า เฮ้ยถ้าเกิดว่าสมัครใจไปด้วยกันเนี่ย ว่า
จะไปแจ้งความคนหายให้คุณตำรวจไปตามมันไม่ได้หรอกนะมันก็ต้องดูต้นเหตุปลายเหตุด้วยนะ
คุณตำรวจเขาจะรับแจ้งความทีนึงเนาะอะก็สุดท้ายเลยกลายเป็นภาพแบบนี้
หนุ่มคนนี้เลยมานั่งร้องไห้กอดลูกอยู่แบบนี้นี่แหละครับ

เพราะเขาต้องการจะแชร์เรื่องราวนี้เผื่อให้ใครที่แบบว่ามีจิตกุศลอยากจะช่วยไง
คนดูเป็นล้านล้านเก้าแสนเผลอตอนนี้น่าจะสองล้านไปแล้ว
สองล้านวิวก็ไปแล้วแล้วล่าสุดเนี่ยตอนนี้ก็มีคนติดต่อมาขอช่วยเหลือคือ
ตัวพี่เขาผู้ชายคนนี้เนี่ยนะเขาก็บอกชัดเจนนะว่าไม่ต้องเอาเงินมาให้ผม
ผมไม่ได้ต้องการเงินนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมีใครมีใจอยากจะช่วย
นี่นมผ้าอ้อม สิ่งของที่ต้องใช้ในการเลี้ยงเด็ก เอามาบริจาคให้เขาได้
ช่วยเป็นสิ่งของไปเลยแบบนั้นเลยเพื่อความสบายใจ
เพราะเขาไม่ได้ต้องการที่จะมาเรียกร้องขอเงินหรือรับบริจาค
เขาต้องการเพียงว่าถ้าใครมีจิตใจที่อยากจะช่วยเขาแล้วก็ขอเป็นสิ่งของแบบนี้ละกัน

แต่ว่าเรื่องนี้ต้องตอบสังคมให้ได้เลยเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ไปลวนลามผู้หญิงอะคุณสุดท้ายเนี่ยตำรวจจับได้นะคะ
ส่วนหน้าตาของผู้ชายคนนี้เป็นยังไงไปดูคลิปค่ะ
พี่ดาวถ้าเป็นพี่ดาวจะรู้สึกยังไง มันมันน่ากลัวมากนะ ใช่ไหม
ที่เราเห็นเนี่ยคือกล้องเป็นอินฟาเรทเราก็เลยเห็นชัด
แต่จริงจะต้องเป็นที่ที่มืดมากค่ะ ถูกค่ะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นยามค่ำคืนด้วย นะคะ แล้วขับรถมาอยู่ดีๆแบบเนี้ย โอ้ น่ากลัว
มีคนมาประกบสุดท้ายลงมาแล้วเหมือนกับมาแตะเนื้อต้องตัวสุดท้าย
มาซ้อนซ้อนมอไซคล่อมแล้วอะ โอ้นี่นี่มาดับเครื่องเขา
เออ มาแล้วมาแล้วจะขึ้นคล่อมแล้ว แล้วยังไงออกมาด้านหลัง
เขาก็พยายามหนีอะแต่เธอก็พยายามกรี๊ด
ส่งเสียงร้องให้คนแถวนั้นได้ยินจะได้มาช่วยนะ
แต่จังหวะที่มาจอดรถในใกล้วงจรปิดพอดีเลยนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านวังพร้าวตะมนต์วังพร้าวอำเภอกเกาะคา
จังหวัดลำปางนะคะตามคลิปเลยค่ะคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนในหมู่บ้าน
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มาประกบนะคะ
สุดท้ายก็ก่อเหตุตามที่คุณผู้ชมเห็น
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะสุดท้ายค่ะ
เนี่ยผู้หญิงเขาหนีไปใช่ไหมผู้ก่อเหตุเห็นท่าไม่ดี
เขาก็เลยวางกุญแจไว้ที่เบาะรถ
ก็คือตอนแรกถอดกุญแจออกใช่ไหม

ก็คือเอาทิ้งรถแล้ววิ่งหนีแล้วล่ะ

ก่อเหตุไม่สำเร็จเขาก็เลยวางกุญแจเอาไว้ที่เดิม
แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตัวเองหนีไป

กล้องอีกมุมหนึ่งก็ให้เห็นเหตุการณ์ชัดเจนนะคะ
คุณผู้ชมยังไม่จบนะ ย้อนไปช่วงกลางวันของวันเดียวกันเนี่ยค่ะที่หอพักหญิง ยังไง
ในตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ผู้ก่อเหตุเนี่ยไปขี่รถตามนักศึกษาสาวด้วยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันในวันเดียวกันค่ะพี่ดาวคุณชนะ

พูดง่ายๆมันตระเวนก่อเหตุเลยนะเนี่ ย โอ้ นี่นี่ดู ดูดูดู เฮ้ย ก็ ทั่วเมืองอะค่ะ ไปไล่ก่อนน้องนักศึกษาเขา อย่าง เงี้ย คือตอนนั้นน้องกำลังจะเดินเข้าประตูหอพักแล้วอะ เนี่ย เออแล้วน้องผู้หญิงนักศึกษา อุ๊ยอุ๊ยนี่น่ากลัว โอ้ย นี่กำลังจะเข้าหอพักแล้วด้วย
คนนั้นก็ตะโกนร้องให้แฟนช่วยแฟนก็รีบออกมาใช้หมวกกันน็อกฟาด

สองคลิปนี่แหละค่ะเป็นคลิปที่ ถูกโพสต์ ในโซเชียลมีเดีย เนี่ยเห็น ชัดเจนเลยนะว่าก่อเหตุยังไง นี่ดูดูดูนี่นี่โอ้โ ห
โอ้โหน่าสงสารเธอจริงนะน้องผู้หญิงคนนี้
และนอกจากนี้ค่ะยังมีสาวอายุสี่สิบสี่ปีที่โดนผู้ก่อเหตุตาม
และต้องการจะทำอนาจารย์ด้วย นะผู้หญิง คนนี้อ้าวนี่ไงที่เราเห็นในคลิปเลยใช่ไหม
เธอก็ร้องไห้ร้องให้คนช่วยนะคะร้องจนกระทั่งคนร้ายตกใจแล้วก็หนีไป
เหตุอุกอาจขนาดนี้ตำรวจไม่รอช้าแล้วค่ะรีบตามจับตุมอ่าจับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
จับได้ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา โอ้ดีจังจับได้แล้ว
เออชายคนนี้ชื่อว่านายสุบินหรือออายุสามสิบปีนะคะ
ตำรวจจับได้พร้อมยึดรถที่ใช้ก่อเหตุเป็นรถที่ขโมยมาด้วยนะ

ครบทุกข้อหานะคะก่อเหตุอนาจารย์ขโมยของ
แต่ระหว่างที่ตำรวจสอบสวนเนี่ยคือเขาก็ให้การวกวน
แล้วเขาก็อ้างว่าตัวเขาเองเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วป่วยจิตเวท
อ้างไว้ก่อนถ้าตำรวจเขาไม่เชื่อ
ต้องบอกว่า อ้างเอา ไว้ก่อน เป็น ข้ออ้างเออส่วนหญิงสาวที่เข้าไปกอด
เขาบอกนะผู้ชายคนนี้เขาบอกเป็นแฟนเขาเอง นั่นไงนั่นไง เฮ้ย
พูดตรงไหมล่ะก็ต้องไปถามผู้หญิงว่าใช่ไหม
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ตรวจสอบทุกเรื่องแหละว่าป่วยจริงไหมหรือว่าเป็นหญิงสาวเป็นแฟนจริงไหม
แต่เบื้องต้นนะคะรับไปก่อนข้อหารักทรัพย์ในเคหาสถานในเวลากลางคืน
ส่วนคดีอื่นอย่างเช่นพยายามลวนลามผู้หญิงพวกนี้นะคะหรือขโมยใดเนี่ย
ก็จะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอรับข้อหาเพิ่มได้เลย โอ้ โอ้
เนี่ยนะมันก็เรียกว่าอันตรายเหมือนกันเนอะทุกที่ทุกทางเลยเนาะ เข้าข่ายภัยสังคมได้เลย
โอ้โหเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเราเมื่อไหร่นะ
พูดยากนะคะ ใช่ใช่ ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่เนาะ กวดขันเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยละกัน
อีกหนึ่งเคสคล้ายกันนี่แหละผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็เดินข้างทางดีดี
อยู่มีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบแล้วเหมือนพูดคุยในลักษณะว่าแทะโลมอะไรแบบนี้
เธอก็เลยแอบถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อมาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจหญิงสาวครับ

ให้ดูคลิปนี้เนี่ยไม่เน้นไปดูนะ

เพราะว่าเธอต้องแอบถ่ายเอาไว้ไง
แล้วจะได้ยินถึงพฤติกรรม
ของผู้ชายคนนี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาขนาดข้าง

เธอก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยฮะ
เหตุการณ์มันเกิดในช่วงสัก สองทุ่ม ของวัน ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา อยู่กับพ่อแม่ค่ะ
หน้าซอย รามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ผู้ชายคนนี้ ค่ะ อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาขนาดข้างเขาบอกว่าอายุประมาณสักสามสิบห้าปี
ตัวผู้หญิงเขาบอกอย่างนั้นนะคาดการณ์คาดการณ์นะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบข้างแล้วก็พูดคุยถึงเรื่องส่วนตัว
ถามว่าน้องอยู่ไหนทำอะไรอยู่มีแฟนหรือยังจ๊ะ
น้องผู้หญิงเขาเห็นท่าไม่ดีเขาพูดไปก่อนดิ
บอกมีแฟนแล้วอย่ามายุ่งกับหนู

ผู้ชายคนนี้บอกว่าอ้าวไม่เป็นไรมีแฟนแล้ว
ก็เรื่องของแฟนอันนี้พี่จะคุยกับน้อง

เมื่อกี้ดิฉันอ่านมีแฟนแล้วคุยด้วยไม่ได้เหรอ
เออทำไมล่ะไม่อยากจะคุยกับน้องไม่ได้คุยกับแฟน
จนถึงจุดที่มีคนพลุกพลาดนั่นแหละครับผู้ชายคนนี้
ถึงยอมขับมอเตอร์ไซค์ออกไป
ก็เริ่มเห็นคนเยอะแล้วไงเริ่มกลัวแล้วไง

ตัวผู้หญิงนะครับเขาถ่ายคลิปนี้มาเตือนเอาไว้
แล้วก็จะฝากเตือนฝากบอกไปยังเจ้าหน้าที่ด้วย
อยู่แถวนั้นนะเนาะมีโอกาสลองตรวจตราหน่อย
เผื่อจะเจอกับผู้ชายที่แบบว่ามีลักษณะพฤติกรรมพฤติการแบบนี้
จะได้ช่วยกันสอดส่องดูแล
จะได้ไม่ไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับใครเขาอีก

ไม่ได้มาคุยอย่างเดียวล่ะ สบโอกาสจะทำอย่างอื่นขึ้นมาล่ะ ไม่อยากคิดเลย
ฉุดมาดึงเข้าข้างทางโอ้ยน่ากลัว
หรือว่าน้องผู้หญิงเองคนทำงานสาวหรือผู้สูงอายุก็แล้วแต่นะ
ถ้าเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวก็ต้องระมัดระวังตัวเองพยายามเลี่ยงไม่ไปในที่ที่แบบเปลี่ยว
หรือจำเป็นจะต้องไปจริงก็ต้องหาวิธีการป้องกัน
พูดยากจริงนะเพราะบางครั้งบางครั้งมันจำเป็นแหละเข้าใจน้องเขา
จำเป็นต้องเดินไปในทางนั้นทางกลับบ้านเธอ

คุณผู้ชมคะข่าวแน่นหนักต่อต่อต่อกันแบบนี้
โอ้โหน้ำย่อยฉันออกมาเยอะแล้วนะคะเครียดแล้ว
เครียดแล้ว เหมือนจะหิวเลย ยังไงดีล่ะ งั้นหาอะไรกินดีกว่า
ใช่ค่ะโดยเฉพาะสายซีฟู้ดน้ำจิ้มแซ่บมาทางนี้เลยนะคะ
วักมือเรียกมาเลยนะคะดิฉันจะพาไปทานซีฟู้ดรสแซ่บ
อยู่ริมน้ำด้วยแถวแถวเมืองนนท์
น่าทานมากเลยอาจจะเป็นที่ไหน
ติดตามพร้อมกันในช่วงสะบัดรอบกรุง
ว้าว
ปาด ใช้คำว่าโอ้โหไม่พอขอเรียก ใช้คำว่าปาดเขาสมาเป็นตาแซบแต่อาหารห่านเจ้านี่ ปาดอะไร ปาด เลยนะ

คือเวลาที่คนอีสานเห็นอะไรอร่อยปุ๊บ
มันจะต้องเป็นภาษาอีสานออกมาเลย

ไม่ต้องทานแค่ดูเราก็รู้ว่าสด

วิธีการกินของเขาเป็นวิธีการกินที่ผมชอบมาก

จากนั้น โอ้โหกินไปเถอะคุณผู้ชมเอ้ย

อร่อยก็อร่อย ด้วยไง เออ อร่อยเออ ก็ยอมก็ยอม
เมื่อกี้เห็นป้ายแว๊บไปแล้วนะคะ
เอาร้านนี้บอกก่อนของขาวกินเสร็จแล้วก็ต้องมีของหวานตาม
หลายอย่างเลยเมื่อกี้นี้มีบอเบอรี่ลอยแก้ว

ล้างปากล้างคาวกันไป
ชื่อร้านค่ะฮงเสงโภชนาวงเล็บริมน้ำ

อยู่เมืองนนท์ค่ะปากเกร็ดนนทบุรีนี่แหละ
เอาเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด สาม
จากคุณพึ่งน้อยขอบคุณมากเลยค่ะ

อยู่เมืองนนท์อยู่ใกล้มีโอกาสแวะไป
บอกมาจากคู่กัดสะบัดข่าวด้วยก็ได้นะคะ
ส่วนใครบอกกินอาหารอิ่มแล้วขอมีเครื่องดื่มสีเหลืองนิดนึงได้ไหม

พูดได้ไม่ได้เป็นการ

อาการอย่างนี้คุณคุณเริ่มรู้สึกมีอาการแล้วนะ
เออคุณรู้สึกคอแห้งมาแล้วใช่ไหม
อย่างนี้ไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้มอมเมาอะไรยังไง

ว่าเบียร์เนี่ยนะคะมันมีประโยชน์เหมือนกัน
ถ้าเราดื่มในปริมาณที่พอดีค่ะ
มาฟังข้อมูลความรู้ดีนี้กันหน่อย
นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธาจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นี่นะคะ
ท่านก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คค่ะชี้แจงประโยชน์ของเบียร์
ดีต่อสุขภาพถ้าหากดื่มวันละแก้วหรือวันละกระป๋อง
เพราะว่าจะช่วยปรับสภาพจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่

ก็ดื่มแค่นิดหน่อยให้จุลินทรีย์ตัวดีไปทำงานในลำไส้นะคะ
คือเบียร์มันจะมีแอลกอฮอล์
มันจะมีแบบที่มีแอลกอฮอลและไม่มีแอลกอฮอลใช่ไหม

ก็จะช่วยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับการต้านอนุมูลอิสระ
พวกโรคเรื้อรังต่างโรคเบาหวานแล้วก็โรคอ้วนด้วยนะคะ
คืออันนี้เป็นข้อมูลวิชาการเป็นสารที่มันอยู่ในเบียร์
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณกินเบียร์ไปแล้วเนี่ยนะคะ
คุณจะไม่เป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานหรือโรคมะเร็งอะไรไม่ใช่นะ
แต่หมายถึงว่าสารต่างที่อยู่ในนั้นมันช่วยช่วยบ้างเล็กน้อยนะคะ
แต่ย้ำย้ำว่าคุณวันละแก้ววันละแก้วหรือวันละป๋องพอนะคะ
ถ้ามากกว่านั้นคือเสียสุขภาพ เดี๋ยวอ้วนลงพุง อา

ที่หนุ่มพูดกันเยอะไงว่าดื่มเบียร์แล้วอ้วนลงพุงอะจริงไหม
เอาจริงมันไม่ได้เป็นที่เบียร์ซะหรอก

มันจะเป็นที่ที่กับแก้ม

กับหนึ่งกลืนหนึ่งกับหนึ่ง

แต่ไอ้เส้นที่มันกั้นกันความพอดีเนี่ย

เส้นนั้นมันบางมากเพราะฉะนั้นดื่มอย่างมีสตินะครับ

คือถ้าเริ่มมีหนึ่งแล้วมันอาจจะหยุดไม่ได้

เอาให้พอดีเพราะเขามีประโยชน์เหมือนกัน

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปฟังสาวเสียงใสกันหน่อยค่ะ
พยายามร้องเพลงแล้วก็ร้องไปอย่างดีเลยนะ

สกิดยิ้ม สกิดยิ้ม ยิ่งทั้ง
ตา ที่ผ่านไป
แล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่า เอากลับมาก่อนสิมันยังไม่ถึงท่อนฮุกเลย
แค่เพียงคิดถึงมาก

เอ้า ปีเตอร์คอปเดรันโดมาด้านขวา

แต่ปีเตอร์ที่คุณพูดถึงนั่นมันแมลงสาบ

ลักษณะพันธุ์แบบนี้คือพร้อมบินมากเลยนะคะ

พร้อมบินเนี่ยตอนยิ่งบินยิ่งน่ากลัว

กว่าจะเปล่งเสียงออกมาได้

เรื่องต่อไปก็เป็นกำลังใจให้กับตัวแม่

เขาต้องมาแบบจัดใหญ่จัดเต็ม

ให้กำลังใจเหล่าตัวแม่หน่อยค่ะ
Everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน หากปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่จีน บิงบิงบิงใส่แบรนด์นิวศิลปินตัวจริงแทบกันที่ห้านิ้วก็รวยกันมานานมาก่อนมัน

ฟุตซอล เออฟุตซอลนะลูกเล็ก

แล้วก็จำนวนคนเล่นไม่เยอะถูกไหม

ไม่ธรรมดาหรอกกลัวแม่จะลงเตะเตะฟุตซอลทั้งที

บอลน่ะเราพูดรวมเตะบอลเตะบอลน่ะคุณชนะ

เรียกเขาว่าฟุตซอล แต่ฟุตซอลอะได้ได้
ว่าฟุตบอลน้อยเลยครับมันดูแบบเออมันดูไม่
เกลียดฟุตซอลเลย ครับ ใครที่ เตะฟุตซอลอยู่เขาจะแบบอุ้ยฟุตบอล น้อย เรียกให้ถูกต้องนะ ได้เลย เออ ใช่ รายรายการฟุตซอลน้อย
ชิงแชมป์โลก เออเอาเอาเขาเตะฟุตซอล
แต่ว่าก็สนุกสนานนะคะตามสไตล์ของตัวแม่นะคะใดๆก็แล้วแต่นะคะก็ เป็นกิจกรรม ครับ นะ
เป็นกีฬาสร้างความสนุกสนานสร้างความแข็งแรง

บางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมว่านะ
มันแบ่งกันใช้ไม่ได้นะ ก็จริง

ขอล่ะ แบ่งกัน ใช้เลยฮะ อะไร อะ
มีขันไหมคะ มีขันไหมคะ มีอยู่ค่ะ เสร็จยังคะ พี่ไม่มีขันเหรอ ส่งมาหน่อยได้ไหมคะ พี่

ขอบคุณค่ะ
ดราม่านะมันมีจริงห้องน้ำแบบนี้

มันไม่ควรแบ่งกันใช้แบบนี้
ในนั้นน่ะมันคือที่ที่แบบคนอยู่คนเดียว

แล้วอยู่คุณเห็นมือโผล่มาอย่างนี้

ในช่วงเวลาที่คุณกำลังแบบทำสมาธิกับตัวเองอยู่

กลับเข้าไปที่เดิมเลยนะมันไม่ออกมาเลยนะใช่ไหม

แล้วเมื่อเรารับขันนั้นกลับมา

ธุระของเขาจะมากลายเป็นธุระของเราหรือเปล่า

แต่เป็นไปได้ฮะเจ้าของปั๊มหรือเจ้าของห้องน้ำสาธารณะแบบนี้

จะทำเลยครับ เอาแบบของใครของมันเถอะครับ แนะนำแบบวิธีที่เหมือนวัด

เจาะเจาะขันแล้วก็เอาเชือกผูกไว้ บางทีแบบนี้ มันไหลไปไหลมา
แต่นั่นก็เป็นปัญหาใหม่อีกล่ะคุณค่ะก็คือเจาะรูตักยังไม่ทันจะถึง
น้ำหมดแล้วก็นั่งวนอยู่นั่นแหละ
ผมว่าเรามาคุยเรื่องนี้กันให้จบตรงนี้ดีกว่า
มันเป็นวาระแห่งชาติเหมือนกันนะ หลายคนอาจจะมีประสบการณ์เหล่านี้เป็นวาระแห่งชาติ
ใดก็ฝากไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยให้ช่วยจัดการปัญหานี้ให้เรา
เรื่องนี้พักเรื่องนี้ พักเรื่องนี้นะคะพักเรื่องนี้หน่อยนะยังยังพาไปเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ
ไปบุกไปตะลุยชุมชนต่างๆเขาบอกว่าการที่เราจะอยากรู้ว่าชุมชนไหน
เขามีชีวิถีชีวิตยังไงเราต้องไปเที่ยวตลาดที่บ้านเขา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดนะคะ
เดี๋ยวกลับมาตามกันต่อแบบชัดในคู่
มาคุณผู้ชมค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะ
เขาบอกว่าที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีมีอะไรที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โหเป็นศูนย์จักษานที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ก็ใช้คำนี้เลยนะคะแต่ตอนไปถึงอะเช้า
ก็เลยขอแวะตลาดก่อนพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดก่อนเลยนะคะ
ในอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีในช่วง
ชุมชนต้องแชร์

ดาวสุภาษรามหาคามินมาแล้ว
พาคุณผู้ชมมาบุกมาลุยชุมชนต่างๆทั่วไทย
วันนี้เป็นคิวของชุมชนในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
เขาบอกว่าชุมชนนี้ทำอาชีพอะไรบางอย่าง
ที่เขารวมตัวกันใหญ่ที่สุดเลยเหรอ
แต่คุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหม
เขาบอกว่าถ้าอยากรู้วิถีชีวิตชุมชนของที่ไหน

ไปที่ไปที่ตลาดไงคะ
งั้นพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุย
ตลาดเทศบาลพนัสนิคมกันเลย

สวัสดีเฉยๆนะคะไม่ต้องให้ดอกไม้
คุณผู้ชมอันนี้เคยเห็น

ไม่เหมือนกันเนาะป้าเนาะ

แหมหนูอยากลองสักนิดนะคุณป้า

ครั้งแรกในชีวิต
แล้วมันมากเลยอะ อ้าวเหรอ

สำหรับคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าไม่มีใครแคร์

เพราะคุณไม่ดอกแคร์

จากคู่กัดสะบัดข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

น้ำตาลตะโนดแท้ของเพชรบุรีอร่อยมาก
ชื่อยาวมากแต่น่ากินมากค่ะ

กินฟรีจริงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

มีที่นี่ที่เดียว

เข้าตลาดมาตามหาหมี่แดงแกงลาว

คมต้องหาให้เธอ
ก็หาเจอค่ะ มีแดงและแกงลาว โอ้สวัสดีค่ะ

สงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมต้องทานด้วยกันคะ
ถ้ามาพนัสแล้วไม่ทานหมี่แดงแกงลาวก็มาไม่ถึงพนัส อ้าวอ้าวยังไงต้องกิน

มะเขือเทศ จ้ะ อะข้ามไปที่แกงลาวเค้ก
ลับความอร่อยอยู่ที่ไหนคะแกงลาว

ขอบคุณพี่โอเล่นะคะ ขอบคุณคุณป้าด้วยค่ะ

ของดีเขาก็คือข้าวหลามยังไม่เจอเลยค่ะ

สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ ตุ้มแช่ตุ้ม สวัสดีครับ ชื่อแปะครับ

มีข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาวสองอย่างอะเดี๋ยวพี่ลองทุบดู

ใช่แล้วค่ะ ฉันคือ Thor

ดีต้องมีเยื่อไผ่ มา

เยอะแยะตะแป๊ะขายข้าวหลาม

นอกจากเขาจะเอาไปทำข้าวหลามแล้ว
ที่นี่นะมีอยู่หนึ่งชุมชนค่ะ
เขาทำประโยชน์จากไม้ไผ่

ว่าแต่จะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวเรามาเฉลยนะคะ

มีแต่ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยอะ

คุณนี่ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
แวะตะลงตลาดอีกเต็มไม้เต็มมือเลย

แต่นี่เล่าไว้ไม่ได้ดามงดราม่า

พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปดูศูนย์จักษานที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่แหละ
จนเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเป็นแบบไหน
เดี๋ยวกลับมาตามตอบแบบชัดใน

งานนี้ก็ดุดันไม่เกรงใจคุณครูเลยเหมือนกัน
เพราะว่าลูกเสือคนนี้ฟันฟันฟันจนขาดเลยค่ะ

ขาดแล้ว

โอ้โห

ดูสิมันจะดุดันอะไรขนาดนั้นนะคะ

เนี่ยคมไปหรือแรงเยอะเกินไปไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ในการเข้าค่ายลูกเสือ
เด็กนี้แหละแรงเยอะโป๊ะโอ้โหเถียงผ่าครึ่งเลย
ไม่เป็นไรเขียงก็ซื้อใหม่ได้ถ้านิ้วขาดอันนี้ลำบากนะ

ทีนี้นะคะภาพปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าวเรามาดูกันว่าแมวบกกับแมวน้ำเขาเจอกัน
ใครจะดุดันแบบไม่เกรงใจมากกว่ากัน

รายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะ
บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ
กันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ